ในฐานะที่ไทยรัฐทีวีได้มีส่วนร่วมในการเสนอข่าวนี้

ข่าวดีมีให้ดูในไทยรัฐทีวีครับ
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปจำได้ไหมครับ วัดท่ามาเฟืองที่ราชบุรีครับ บอกว่าไม่มีใครมาจองกฐินเลย
แต่เมื่อวานนี้ครับมืดฟ้ามัวดิน มีคนไปร่วมสมทบทุนกฐินสามัคคีตอนนี้

ครับโอ้โหทางวัดบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปสร้างบท
ตามความตั้งใจของท่านเจ้าอาวาสฮะนี่แหละครับดูสิครับ
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้บรรยากาศที่วัดท่ามาเฟืองนะครับ
หมู่สามตะบนอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรี
เป็นไปอย่างคึกคักต่างจากก่อนหน้านี้
ที่มีภาพของ พระครูสังครักษ์ประพันธ์ท่านเจ้าอาวาสร้องไห้
เพราะไม่มีใครไม่มีญาติโยมมาจองกระถิ่นเลย
แต่เมื่อวานนี้ชาวบ้านจากหลายพื้นที่ที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาที่วัดครับ
เพื่อสอบถามรายละเอียดของการจัดงานบุญอย่างไม่ขาดสาย
และยังมีการตั้งพุ่มกระถิ่นไว้ด้วย
และมีประชาชนจำนวนมากแจ้งความประสงค์
จองร้านค้าตั้งโรงทานในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้
ที่บริเวณทางขึ้นกุฏิท่านเจ้าอาวาส
โดยมีร้านที่แสดงความจำนงมาตั้งโรงทานขนาดนี้
กว่าล้านแล้วร้านแล้วครับคุณผู้ชมครับ
และยังติดต่อเข้ามาเรื่อยนะ
แต่ทางวัดเนี่ยนะฮะมีพระอยู่แค่สามรูปนะครับ
คณะกรรมการจะเชิญพระสงฆ์จากวัดอื่นมาร่วมรับกระถิ่นสามัคคี
เพื่อให้สามารถรับกระถิ่นได้ครับ
นายปรีชาเริ่มพักท่านนายกเทศมนตรีตำบลห้วยชินศรี
บอกว่าขณะนี้มีผู้มีจิตศรัทธาทยอยมาเรื่อย
ล่าสุดเพราะว่ายอดเงินบริจาคครั้งนี้ทะลุสิบหกล้านบาทแล้ว
วัตถุประสงค์ของพระครูสังครักษ์ประพันธ์ท่านตั้งใจว่า
เมื่อมีเงินพอสมควรแล้วจะสร้างโบสถ์เพราะที่วัดไม่มีโบสถ์ครับ
พร้อมกันนี้นายปรีชายืนยันว่าวัดท่ามาเฟืองนะครับ
มีบัญชีธนาคารเพียงบัญชีเดียวอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องให้ความสำคัญนะครับ
หากมีเลขบัญชีอื่นมาเนี่ยมาบอกให้โอนเงินเนี่ยตรวจสอบก่อนให้ดีนะครับก่อนจะโอนเงิน

มีบัญชีนี้บัญชีเดียวนะถ่ายรูปเอาไว้เลยนะครับ
ส่วนผู้มีจิตศรัทธาสะดวกที่จะร่วมบุญในช่องทางใดก็สามารถร่วมบุญได้
ทางวัดอยากให้มานะอยากให้มาร่วมงานสามสิบตุลาคมนี้ครับ
ใช่ค่ะถือว่าไทยรัฐทีวีก็บอกบุญนะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะบอกบุญต่อเลยดีไหม
คือเดี๋ยวนี้จะบอกว่าคุณนะจะทำบุญง่ายนิดเดียว
ใจถึงกับปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
เวลาจะทำบุญเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาโอนถูกไหมโอนค่ะ
แล้วก็สลิปคุณนั้นเห็นไหมพุ่มกระถิ่นไม่ต้องใช้ธนบัตรแล้วค่ะ
สลิปไปติดแบบนั้นสลิปการโอน

มันดีอย่างค่ะไอ้พวกมิตรอะ เออ มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพที่ชอบมาขโมยเงินพุ่มกระถิ่นค่ะ

เงินอยู่ในบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เป็นภาพที่ถูกแชร์กันสนั่นเลยนะคะในโลกออนไลน์ค่ะ
คุณผู้ชมสำหรับผู้ที่โพสต์คลิปนี้ภาพนี้เนี่ยก็คือ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าวสันบัณฑิตเสนนะคะ
ซึ่งเป็นผ้าพุ่มกระถิ่นของวัดป่ามัชฉิมวาดบ้านดงเมือง
ตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินเมืองน้ำดำค่ะ
คือแตกต่างจากวัดอื่นแล้วค่ะเคยเห็นไหมล่ะเนี่ยปกติแล้วนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเราจะใช้เงินสดในการติดพุ่มกระถิ่นใช่ไหม
แต่นี่เขาติดสลิปการโอนเงินจ้าคือคนที่ตั้งใจจะทำบุญ
บางทีเขาไม่สะดวกไปวัดไงนะฮะแต่ว่าจิตใจดีแล้วค่ะ
อยากจะทำบุญโอนเงินไปให้วัด ครับเอาสลิปส่งไปให้วัด
แล้ววัดก็ปริ้นต์ออกมาก็กลายเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ
ยอดเงินทำบุญออนไลน์พรุ่งนี้ไม่ธรรมดานะคุณ
เพราะโอนกันไปตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักแสนบาทนะคะต่อสลิปนะ
วัตถุประสงค์ในการสมทบทุนสร้างพระมหาเจดี
เพื่อประดิษฐานพระบรมศาลีริกธาตุทีนี้ทางวัดนะคะ
เขาได้มีการระบุผ่านทางแฟนเพจเฟซบุ๊คของเขา
เชิญชวนท่านผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญได้โดยตรงตามกำลังศรัทธานะ
เนี่ยแบบนี้ค่ะวัดป่ามัดฉิมวาดหรือโอนผ่านธนาคารกรุงไทย
สำนักนานาเหนือเลขที่บัญชี
ชื่อบัญชีวัดป่ามัชชิมว่าจ้า
แต่ก็เหมือนที่พี่เบิร์ตได้เตือนไปแหละ
เพราะบางทีถ้าเกิดเราโอนไปปุ๊บมันจะมีบัญชีปลอมหรือเปล่า
แล้วก็ไม่มั่นใจว่ามันตรวจสอบค่อนข้างจะยากเหมือนกัน

ถ้าเกิดออกที่หน้าจอของเราถูกต้องแน่นอน